ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ใช้เลยซะทีเดียว
เพราะว่ามีคำชี้แจงมาจากแพทย์ศัลยศาสตร์ตกแต่งและเสริมสร้างใบหน้า

ค่ะ ออกมาบอกแบบนี้นะคะว่าคำว่า Face
ใช้สำหรับการผ่าตัดใบหน้าให้กับผู้ป่วย
ที่ใบหน้าได้รับความเสียหายอย่างหนักเท่านั้น
นายแพทย์ถนอมบรรประเสริฐ หัวหน้าหน่วยศัลยศาสตร์ตกแต่งและเสริมสร้างใบหน้า
ภาควิชาโสตศนาสิกวิทยา โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
เป็นการผ่าตัดเปลี่ยนถ่ายใบหน้าใหม่ ด้วยวิธีการผ่าตัดผิวหน้าของผู้บริจาคอวัยวะใบหน้าที่เสียชีวิตจากภาวะสมองตาย
ไปสู่บนใบหน้าของผู้ป่วยที่ใบหน้าได้รับความเสียหายอย่างหนัก
วิธีนี้เคยใช้ในต่างประเทศเท่านั้น มีผู้ป่วยที่ผ่านการรักษาแล้วกว่า สามสิบ คน
แต่ยังไม่มีการรักษาแบบนี้ในประเทศไทย เพราะการผ่าตัดมีความยาก
รวมถึงขั้นตอนซับซ้อนมากต้องใช้แพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
ไม่ใช่การผ่าตัดเพื่อการเสริมสวยค่ะ
คือมันเป็นการผ่าตัดรักษาโรคในผู้ป่วยที่หน้าเสียหายใบหน้าเสียหายหนัก
อาจจะเกิดจาก ไฟไหม้ อาจจะเกิดจากไฟไหม้หรือว่าอาจจะเกิดจากผ่าตัดมะเร็งหรืออะไรก็ตามแล้วแต่
และไม่มีหน้าเหลืออยู่แล้วไม่สามารถซ่อมได้แล้ว
ต้องถอดหน้านั้นทิ้งแล้วก็ใส่หน้าใหม่เข้าไปก็คือต้องไปเอาหน้าจากผู้บริจาคมา
เพราะฉะนั้นมันการผ่าตัดในใบหน้าเนี่ยโดยหลักๆแล้วแบ่งออกเป็นสองกลุ่มเอง
ก็คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการเสริมสวย กับกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการรักษาโรค
คุณผู้ชมครับ
และมั่นใจก่อนตัดสินใจ เพราะปัจจุบันสถานเสริมความงามต่างๆ มักใช้การตลาดเข้ามาโปรโมทมากขึ้นนะคะ และต้องทำอยู่ในพื้นฐานของความพอดี คำนึงถึงความเสี่ยงด้วยเพื่อความปลอดภัยค่ะ คุณผู้ชมครับ
ล่าสุดนี้มีรายงานด่วนนะครับว่าเกิดเหตุสะพานถล่มลงมาที่พระนครศรีอยุธยา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้ใกล้กันกับหมู่บ้านโปรตุเกส